คุณผู้ชมคะกลับมาตามข่าวกันต่อนะคะมาดูเรื่องนี้หน่อย
เขาก็จะให้เราเข้าได้ตลอดเวลารู้จักเวลาไหนก็ได้แล้วแต่

ไปทำบุญแล้วดันมีป้ายขึ้นว่านี่จ้ะ ประตูยังไม่เปิด
ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนถือว่าบุกรุก เฮ้ยวัดเขามีป้ายอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็นั่นดิทำไมทีนี้มันเลยกลายเป็นดราม่านะคะ
คุณผู้ชมคะดราม่าเกิดทันทีเพราะมันถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์
แล้วบอกด้วยนะว่าคุณห้ามเข้าตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกา
คนเลยมองว่าอุ้ยมาเจอแบบนี้ใครจะกล้าเข้าไปทำบุญ
มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่งเขาไปโพสต์ภาพนี้เอาไว้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นภาพทางเข้าวัดเวิร์นพระบาทภูกระแต
แล้วเขาก็โพสต์ด้วยข้อความแบบนี้ว่าถอยดีกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เพลงนะ
เขาโพสต์ไว้ถอยดีกว่าจะไปทำบุญ
แต่เจอป้ายแบบนี้ไปบ่เป็นเลย ทีนี้แน่นอนว่าเราก็อ่านตามป้ายเห็นแล้วนะคะมันเลย
ประเด็นดราม่าเสียงแตก หลายคนมองแบบนี้ว่า เอ๊ะทำไมวัดถึงมาติดป้ายห้ามเข้าแบบนี้ ปกติวัดเนี่ยก็ใครก็จะเข้าออกก็ได้ไหมถ้าคนอยากจะไปทำบุญ ทางวัดเขาก็เลยอาจจะมีเหตุผลหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าไปเลยค่ะ ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
พบกับท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะ พระเฉลิมศักดิ์ธรรมทีโปท่านอายุ หกสิบสี่ ปีนะคะ
ท่านบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าวโยมใจเย็น
วัดไม่ได้มีเจตนาห้ามเข้าหรือว่าห้ามทำบุญ
แต่ที่วัดต้องมีรั้วและมีข้อความติดไว้แบบนี้
เพื่อความปลอดภัยเอาท่านทำไมอะทำไมต้องเพื่อความปลอดภัย
ท่านบอกเลยบอกว่าพื้นที่วัดตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ไม้พยุง
เป็นเขตป่าชุมชนกว่าห้าสิบไร่มีไม้พยุงเป็นจำนวนมาก
ก่อนหน้าเคยมีคนร้ายบุกเข้าไปลักลอบตัดไม้พยูง
เสียหายไปแล้วกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ต้น และไม่ใช่แค่นั้น
ข่มขู่จะทำร้ายพระในวัดมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
วัดก็เลยนะคะมีการปรึกษากับผู้นำชุมชน
เลยมีมติว่าเอาอย่างนี้งั้นตั้งป้ายไว้แล้วกัน
ว่าห้ามเข้าออกวัดตามเวลาที่กำหนด เออ
อดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะก็มาบอกนะคะคุณนัชชาบอกแบบนี้
ว่าป้ายแบบนี้เป็นมาตรการของชุมชนและวัด
เขามีมติร่วมกันมาแล้วห่วงความปลอดภัยของพระ
แล้วก็กำชับด้วยถึงขั้นบอกว่าไม่ให้พระเนี่ย
ออกจากกุฏิในยามวิการยืนยันจะติดป้ายไว้เหมือนเดิม
และเชื่อว่าการชี้แจงครั้งนี้ญาติโยมจะเข้าใจ
คือคนในพื้นที่เข้าใจรับทราบแต่คนนอกพื้นที่
สมมุติเราสามคนขับรถไปถึงปุ๊บจะเข้าไป
ยังไงคือคือเข้าไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไงแต่
แต่อย่างที่บอกไงเวลาคุณเห็นภาพมีการโพสต์มีการคลิปอะไรต่ออะไร
คุณต้องฟังข้อความเนี่ยฟังความทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวคุณจะเข้าใจ ใช่
ฟังเหตุผลทางวัดเข้าใจนะ ความปลอดภัยนะคุณผู้ชม เข้าใจได้